เตือนภัยกันสักหน่อยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเนี่ย
เลี้ยวเข้าซอยตัดหน้ารถบรรทุกหกล้อสุดท้ายเป็นยังไงติดตามในช่วง

การแบบว่าจอดรอจังหวะให้รถ ทางตรงเนี่ยเขาผ่านไปก่อน ใช่

มาดูกันจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะเหตุการณ์นี้รถกระบะเนี่ยเขาจะขับตามถนนสายท่าเรือนครหลวงนะคะ
อำเภอท่าเรือนะขับมาตรงนั้นแหละจากนั้นก็เลี้ยวแล้วก็จะเลี้ยวขวาเหมือนเข้าซอย
ก็เบรกไม่ทันค่ะก็เลยชนกันกลางลำแบบนี้จัง
แบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเสียหายทั้งคู่นะคะ ครับ
ที่ประตูฝั่งซ้ายคนขับที่เป็นชายอายุประมาณห้าสิบห้าปี
บาดเจ็บก็คือปากแตกนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว
ใกล้กันก็พบเนี่ยค่ะรถบรรทุกหกล้อสีเทาด้านหน้าพังเสียหายเหมือนกันนะคะ
ถึงแม้จะเป็นรถบรรทุกก็ยับเลยนะคะ นายบุญเรืองเข็มพรหยิบ ครับ
อายุห้าสิบสามปีเป็นคนขับรถบรรทุกหกล้อ
เขาบอกว่ากำลังขับรถกลับจากสระบุรี

เห็นรถกระบะคู่กรณีสวนเลนมา
ก็เลยอุ้ยไม่ทันเพราะว่าเขาเลี้ยวตัดหน้ามาเลย

เขาบอกอย่างนี้ว่าทางรถบรรทุกนะ
เขาบอกว่าเห็นว่าไม่มีการชะลอรถหรือเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวด้วย

ใช่อาจจะแบบอุ้ยถึงแล้วแล้วก็จะเลี้ยวพอดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพปากท่าก็จะสอบสวนผู้ขับขี่ทั้งสองราย
เพื่อหาสาเหตุอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะจ๊

เตือนภัยระมัดระวังเนาะจะเลี้ยวหรืออะไรอย่างนี้
ให้สัญญาณล่วงหน้าเนี่ยสองร้อยเมตรอันนี้สำคัญ

ก็ต้องชะลอมองซ้ายมองขวาก่อน